เมื่อวานก่อนเนี่ยเรานำเสนอข่าวมีหัวขโมยเนี่ยไปขโมยถังแก๊สของร้านที่เขาขายขนมถ้วยที่จังหวัดนครนายกแล้วก็หลบหนีไปได้
ล่าสุดขโมยคนเดิมค่ะก่อเหตุลักษณะเหมือนเดิมเลยไปขโมยถังแก๊สนะคะแต่คราวนี้เจ้าของบ้านเขาจับตัวได้นะคะเขาทำไงเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ของหนูสามหนเลยนะน้ำตุ๋ย เออทำไมเป็น ทำงานเหนื่อยแล้ว ขอโทษเหรอมึงขอโทษเหรอ มึงเห็นไหมว่าเขาทำมาหา ฉันจะยกมือเขาบอกได้ถังแก๊สสองใบ เครื่องมือทำมาหากินเขาไอ้ กูทำมาหาไอ้ถังแก๊สเครื่องมือ ถังแก๊สสองใบอะ
ไปไป โทรศัพท์จะพัง ไปไป

โอ้โห พี่แกของขึ้นอะนะก็โดนขโมยอะนะ เนี่ยค่ะ
ไม่ยั้งเลยนะคะคนที่พัวพัวพัวพัวแบบนี้ชื่อว่านางประภัยเข็มทองค่ะ

ที่ถูกนายคนนี้ที่ถูกตบ

เป็นหัวขโมยไปขโมยถังแก๊ส

ทีนี้นางประภัยที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
ถูกคนร้ายงัดไปในบ้านแล้วก็ไปขโมยถังแก๊สมาแล้วสองครั้ง
อาศัยช่วงเวลาที่เธอออกไปขายของตามตลาดนัด
มาวันนี้ก็เอกใจว่าเอ๊ะลางไม่ดีอาจจะถูกงัดอีก
ซ้อนแผนค่ะไม่ออกไปขายของที่ตลาดนัด
แล้วปรากฏว่าจริงด้วยเจอกับหัวขโมยคนนี้แหละค่ะ
นายกระหนกพลมางัดบ้านหลานสาวก็รีบโทรศัพท์เลยนะ
โทรศัพท์ไปบอกพี่เขยบอกว่ามาหน่อยมาช่วยจับตัวมันหน่อย
นายกระหนกพลค่ะพอเห็นแบบนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีเลยนะคะ
แต่ไปไม่รอดไปเสียหลักล้มลงค่ะที่สุดแล้วก็สามารถโดนรวบตัวได้นะคะ
พอรวบตัวได้แบบนี้นางประภัยซึ่งเป็นผู้เสียหาย
พี่แกก็โกรธค่ะตบพัวหลังจากตบเสร็จปุ๊บ
เอาตัวนายกระหนกพลเนี่ยไปให้ตำรวจที่โรงพักเป็นโรงพักบ้านนาจังหวัดนครนายก
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปตำรวจสอบปากคำหัวขโมยรายนี้
ชื่อว่านายกระหนกพลเนี่ยนะคะยอมรับสารภาพบอกว่า
ไม่ได้มีงานมีการอะไรทำหรอกก่อเหตุลักถังแก๊สมาแล้ว
หลายต่อหลายครั้ง จะเอาถังแก๊สที่ได้เนี่ยนะ
ไปขายที่จังหวัดสระบุรี ขโมยจากนครนายกโอ้โห
ข้ามจังหวัดไปขายสระบุรีที่อำเภอวิหารแดง
ได้ถังละเจ็ดร้อยแหม่รายได้ดีด้วยนะ ได้รายได้ถังละเจ็ดร้อยบาท
แล้วเอาเงินที่ได้ไปซื้อยาเสพติดมาเสพค่ะ
ทีนี้ก่อนหน้าที่ ผู้ร้ายคนนี้นายกระหนกพลเนี่ยจะมาถูกจับตัวได้เนี่ย
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไป แม่ค้าเป็นแม่ค้าขนมหวานเนี่ยนะคะ
ขนมถ้วยก็โดนขโมยถังแก๊สแต่ตอนนั้นเนี่ยจับไม่ได้
ชื่อว่านางสาวสะอาดสุนชาติก็ถูกขโมยเหมือนกันเมื่อวันก่อน
พอถูกจับตัวได้แบบนี้นะคะนายกระหนกพลถูกจับตัวได้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ดีใจที่จะได้ถังแก๊สคืนแล้วคือคุณสะอาดเนี่ยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าจับตัวไม่ได้เนี่ยพี่แกก็ต้องไปกู้เงิน
เพื่อมาซื้อถังแก๊สใหม่ลงทุนกันใหม่ เออ
เขาบอกว่าจับได้แบบนี้เขาก็ดีใจนะคะ